วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหารหรือวัดโพซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีมาตั้งแต่ครั้งกรุงศรีอยุธยาในชื่อเดิมว่าวัดโพธาราม จนกระทั่งมาถึงสมัยรัชกาลที่หนึ่งได้โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สถาปนาวัดโพขึ้นเป็นพระอารามหลวง
วัดโพถือได้ว่าเป็นอาณาจักรแห่งเจดีย์โดยงดงามและโดดเด่นที่สุดคือพระมหาเจดีย์สี่รัชกาล
วัดแห่งนี้มีพระนอนปางโปรดอสุรินทราหูซึ่งใหญ่เป็นอันดับสามของประเทศ เป็นแหล่งรวบรวมจารึกสรรพวิชาตำรายา
จึงถือได้ว่าเป็นมหาวิทยาลัยชาวบ้านแห่งแรกในกรุงสยาม
การยอมรับจากองค์การยูเนสโกให้เป็นมรดกความทรงจำแห่งโลกอีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน